มาดูดราม่าพัทยากันหน่อยดีไหมคะเป็นดราม่าระหว่างลูกค้ากับแม่ค้าแถวหาดจอมเทียน
คือลูกค้าเดินไปซื้อน้ำมันจะเป็นตู้ที่เขาให้หยิบเองได้แล้วก็มาจ่ายเงิน
ตู้แช่หยิบน้ำมาสามขวดแล้วเหมือนกับว่าลูกค้าเนี่ยปิดประตูตู้แช่ไม่สนิท
เท่านั้นแหละค่ะแม่ค้าด่าเลยด่าว่าอีควายขออนุญาตนะอันนี้เขาพูดแบบนี้

ตู้มันไม่สนิทแล้วเขาบอก

วานหนูถือมาสามขวดพูดก็ได้ บางทีหนูก็ลืม ไม่ละเมื่อกี้คืออะไร หนูมีพ่อมีแม่เขาไม่
ยืนอยู่หลังเหมือนเป็นตู้ขายอาหารนะคะก็คือยืนไม่สนใจอะไรอะ
แล้วก็มีผู้ชายคนนึงพยายามเดินเข้ามาไกลเกลี่ยว่าเออขอโทษพี่ขอโทษแทนก็ละกันเขาอารมณ์ไม่ดี
แล้วก็ไล่เรียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นติดแฮชแท็กเหรียญต่างมุมมองเขาบอกว่า
แม่ค้าที่อารมณ์ไม่ดีแต่ไม่สามารถคุมสติจนด่าลูกค้าว่าอีควายเหตุแค่ปิดประตูตู้แช่น้ำไม่สนิท
อะเขาก็ติดเอาไว้นะบอกว่าอีกฝั่งเนี่ยฝั่งแม่ค้าเนี่ยมาชี้แจงได้นะ
อันนี้เป็นเรื่องเล่าจากฝั่งลูกค้า ลูกค้าค่ะบอกว่า หาดจอมเทียนซอยสิบสองเรื่องเกิดจากเรา
หยิบน้ำมาสามขวดแล้วปิดตู้แช่ไม่สนิทคุณแม่ค้าเลยเดินมาปิดพร้อมพูดว่า
น้องปิดไม่สนิทเลยโว้ยเขาบอกแบบนี้แล้วก็ชักสีหน้าใส่ลูกค้าเลยถามกลับไปบอก
พี่บอกดีดีก็ได้ค่ะเดี๋ยวเดินไปปิดให้หลังจากนั้นแม่ค้าก็พูดสวนกลับมาอีก
จะกินไม่กินถ้าไม่กินก็ออกไปเลย ลูกค้าก็อะไม่อยากจะมีเรื่องงั้นก็ออกไปก็ได้ไม่กินก็ได้ ครับ
ก็เดี๋ยวจ่ายค่าน้ำสามขวดที่หยิบออกมาแล้วซึ่งสามขวดนี้เขาบอกว่าห้าสิบบาท
แต่แม่ค้าบอกเอามาร้อยหนึ่งลูกค้าก็บอกน้ำแค่สามขวดเนี่ยเหรอคะ
แล้วก็ยื่นแบงค์ห้าร้อยให้หลังจากนั้นลูกค้าบอกว่าแม่ค้าขึ้นกูมึงกับเธอ
โดยบอกว่ากูไม่ทอน ลูกค้าก็บอกอ้าวอะไรอะพี่
พอพี่สาวยื่นแบงค์ห้าสิบให้ก็หยิบน้ำสามขวดแล้วก็เอาแบงค์ห้าร้อยคืนมาแล้วเดินออกไป
เท่านั้นแหละแม่ค้าตะโกนด่าไล่หลังออกมาบอกว่าอีควาย
แล้วก็เกิดเป็นคลิปนี้แหละค่ะ ซึ่งเขาก็บอกว่าพี่ผู้ชายคนนี้ก็เดินมาขอโทษขอโพยแทน
แต่เธอบอกว่าเธอไม่ต้องการคำขอโทษแทนต้องการคำชี้แจงและคำขอโทษจากตัวแม่ค้า
และสิ่งหนึ่งที่เธอบอกก็คือเธอไปขอกินนะไม่ได้ไปขอทานเธอจ่ายเงิน
อร่อยก็เลยแวะมาแต่หลังจากนี้คงจะไม่มาอีกแล้วเสียความรู้สึกมาก
ลงพื้นที่ไปเลยค่ะไปคอนโดที่พักของเจ้าของโพสต์ก่อน
ฝั่งลูกค้าก่อนนะนี่ค่ะคนนี้คือลูกค้าคนโพสต์นะคะ
ชื่อนางสาวกัญญาฉิมพาลีอายุยี่สิบสองปีเธอบอกว่าวันนั้นเนี่ยไปกันสามคน
มีเธอพี่สาวเธอแล้วก็เพื่อนพี่สาวแวะไปกินข้าวร้านนั้น
ไปถึงเนี่ยเปิดตู้แช่หยิบน้ำมาก่อนแต่ปิดตู้ไม่สนิท
แล้วก็เกิดเป็นเรื่องราวตามคลิปลองฟังเสียงเธอเล่าหน่อยนะคะ
คือที่หนูลงหนูอยากจะเตือนว่าที่พัทยามันเป็นเมืองท่องเที่ยว
มันไม่สมควรที่จะมีแม่ค้าแบบนี้
ทีนี้ผู้สื่อข่าวเราก็ต้องลงพื้นที่ไปที่ร้านที่เกิดเหตุด้วย
ไปเลยค่ะปากซอยจอมเทียนสิบสองไปเจอกับนางบวรลักษณ์สวัสดี
วัยห้าสิบสองปีเจ้าของอาหารร้านอาหารตามสั่งที่อยู่ในคลิปนั่นแหละ
เธอก็เราก็ถามนะว่าเรื่องราวเป็นยังไง
เธอบอกว่าเธอไม่ได้ตอบว่าลูกค้านะ
ตอนที่ลูกค้าปิดประตูตู้แช่ไม่สนิท
เพียงแต่เธออุทานบอกว่าตู้เย็นปิดไม่สนิทเลยน้องเอ้ย
แต่ลูกค้านั่นแหละที่ทำท่าทางไม่พอใจ
เธอก็เลยบอกว่าจะกินก็กินไม่กินก็ออกไป
แล้วก็เลยมีปากเสียงกันลองฟังเธอชี้แจงก่อนนะคะ
เลยแล้วก็เลยเดินออกมาเดินออกมา

มาปิดแล้วก็บอกว่าตู้เย็นปิดไม่สนิทเลยน้องเอ้ยแค่

มาถึงตาเขียวใส่

ว่าพูดดีดีก็ได้มั้งก็พูดอย่างเงี้

ว่าพี่พูดไม่ดีตรงไหน

ตรงไหนเหรอ พี่พูดแค่ว่าน้องปิด

น้องเอ้ยแค่เนี้ย เขาก็พูดอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะคุณไปโพสต์แบบเนี้ยเราก็เสียหาย นะคะเราก็เสียหายคุณไปพูดนู่นนี่นั่นและคุณไม่บิดเบือนลูกค้านั่งอยู่ลูกค้าเป็นพยานได้ค่ะดิฉันไม่ได้โต้ตอบอะไรเลย เสร็จแล้ว อืม ครับ อ้าวเป็น

ไม่ได้ด่าแล้วก็บอกมีมีลูกค้าที่นั่งทานอาหารอยู่เป็นพยานด้วยว่า